คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เพื่อนบ้านฆ่ากันตายอีกเหมือนกัน
แต่ว่าเหตุผลการก่อเหตุอยากให้คุณผู้ชมฟังเรื่องราว
แล้วลองแสดงความคิดเห็นกันว่ามันควรจะต้องแก้ไขปัญหานี้ยังไงดี
เรื่องของเรื่องก็คือว่าคนก่อเหตุเขามีภรรยาอยู่
ส่วนคนตายชอบมาเกาะแกะภรรยาเขา
เตือนแล้วก็หลายทีเจ้าตัวเตือนเองผู้ใหญ่บ้านเตือนแล้ว
ไม่หยุดไม่เลิกวันเกิดเหตุย่องมาหลังบ้าน
กะจะเข้าไปก่อแกะภรรยาเขาเขากลับมาเห็นเอาลูกซองยิงเลยค่ะ
ไม่จบนะคะเอามีดที่พกมาด้วยกระหน่ำแทงจนเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหัวค่ำเมื่อวานนี้ที่บ้านวังยาวในอำเภอละงูจังหวัดสตูนค่ะ
ตำรวจสพเขาขาวลงพื้นที่เลยนะคะในที่เกิดเหตุพบศพของนายสุไลมานยีสมัน
วัยสี่สิบปีโดนยิงแล้วก็โดนแทงนอนหงายเสียชีวิตอยู่หลังบ้าน
ใกล้ศพมีนายอับดุลร่อหมานหรือว่ากิบหลีวัยสามสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้าน
ยืนรอมอบตัวอยู่แล้วก็มีนายปรามวลแสงวิมานผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด
ยืนอยู่ข้างข้าง นายอับดุลรอหมานยอมรับเลยค่ะว่า
ผมเป็นคนยิงนายสุไลมารจริงและหยิบปืนให้ดูด้วย
ใช้ลูกซองยาวเบอร์สิบสองเป็นปืนชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ยิงหนึ่งนัดเข้าด้านหลังแล้วก็เอามีดพกกระหน่ำแทงที่ด้านหน้าจนเขาเสียชีวิตคาที่
ด้วยความที่ผมโกรธมากผมจำไม่ได้หรอกว่าแทงกี่แผล
รู้แค่ว่าแทงรัวรัวเลย ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ซึ่งก็เป็นบ้านของผู้ต้องหาก็คือกิบหลีอะค่ะ ไปเจอกับนางตีกะหลีหมัด
เป็นน้าของผู้ต้องหาเป็นน้าของฝั่งภรรยาผู้ต้องหานะคะ
น้าแกเล่าแบบนี้หลานสาวกับหลานเขยพี่เนี่ย
เป็นคนขยันทำมาหากินปกติเขาจะไปกรีดยางกันตอนเช้า
เสร็จแล้วก็มาเพาะถั่วงอกขายสร้างเนื้อสร้างตัวจนสามารถสร้างบ้านได้ตั้งแต่อายุยังน้อย
ส่วนคนตายนายสุไลมาเนี่ยเป็นเท่าแก่รับซื้อขี้ยาง
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละก็เห็นหน้าค่าตารู้จักกันมา
แต่ไม่ได้สนิทคลุกคลีอะไรขนาดนั้นรู้แค่ว่า นายสุไลมานผู้ตายเนี่ย
มาก่อแกะหลานสาวที่บ้านหลายครั้งแต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยพี่ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ
ครับแต่หลานเล่าให้ฟังแบบนี้หลานเขยก็คือกิบหลีมือยิงเนี่ย
ออกไปปฏิบัติภารกิจทางศาสนาสามวันที่มัศยิตซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร
นายสุไลมารสบโอกาสเอารถมาจอดทิ้งไว้ห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร
ใส่รองเท้าบูธเดินผ่านสวนปามกับสวนยางพาราลัดเลาะมาหลังบ้านแล้วย่องเข้าบ้าน
บ้านเนี่ยทำเป็นโรงเพาะถั่วงอกเพราะฉะนั้นหลังบ้านไม่มีประตูมีเพียงม่านกั้นเข้ามาเคาะประตูบ้าน
พอหลานสาวได้ยินเสียงคนเดินหลังบ้านปุ๊บรู้เลยอะโทรบอกสามีสามีก็รีบกลับมาเลยค่ะ
จังหวะคือเห็นนายสุไลมานผู้ตายอยู่หลังบ้านตามที่ภรรยาบอกเป๊ะเลยเอาลูกซองยิงทันทีเลย
แล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วก็กระหน่ำแทงซ้ำจนนายสุไลมานเนี่ยเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ดีนะแล้วก็ขยันทำมาหากินอยู่ในศีลอยู่ในธรรมด้วย ครั้งนี้คงคับแค้นใจและทนไม่ไหวจริงๆ
มันเคยคนนิสัยดีนะมันทำแต่งานนะก็ไม่ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยนะ
ไม่จะไม่ยุ่งพอกลางคืนตอนตอนช่วงก่อนโควิด
มันจะสอนศาสนาอะไรกลางคืน กลางคืนสอนที่มัสยิด ค่ะ สอนที่บ้าน
อ๋อค่ะ แล้วสาเหตุนี้พอจะทราบไหมว่าเรื่องเรื่องอะไรบ้าง ผมก็
ผมดูแล้วนะก็ผมไปคุยกันกับกับทางญาติเมียของผู้ตาย
ผมไปถามเมื่อคืนนั่นนะเขาก็บอกว่าทางนี้ไปเตือนแล้ว

รู้ คือในในคือรู้แล้วเราผัวฉันนิสัยไปไหนไปไหนไปนะ

พูดผัวมันนิสัยมันคนค่อนข้างจะใจร้อน

คนตายหรือว่านายสุไลมารเขาก็ไม่มีโอกาสได้มาแก้ต่าง ครับ

อยากจะชี้แจงจริงก็บอกเราได้เหมือนกัน

ไม่ว่าเหตุผลทางความรู้สึกนะ
จะรู้สึกว่าเออก็มายุ่งกับเมียผมเอง

แต่ในแง่การกระทำการที่ไปยิงคนตาย

เขาก็บอกว่าผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพเองด้วย

ข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
ก็เบื้องต้นอังคารนี้จะนำตัวฝากขังนะคะ